รุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วค่ะ
เจอกันเป็นประจำทุกสุดสัปดาห์แบบนี้เลยนะคะช่วงเช้าแบบนี้เหมาะจะไปท่องเที่ยวอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าต้องรีบหน่อยเพราะว่าถ้าสายมาแล้วเนี่ยฝนจะตกหลายพื้นที่
ยังเป็นช่วงที่มีมรสุมฝนตกอยู่มากมายเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศนะคะ
ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีฝนค่ะแต่ว่าเป็นแค่ช่วงเวลาเช้าเท่านั้นเอง
เพราะเดี๋ยวบ่ายมาปุ๊บเริ่มมีฝนแล้วค่ะสังเกตจากแถบสีส้มสีเหลืองนี้นะคะคือฝนหนัก
แล้วถ้าจะดูให้ชัดเจนเรามาดูโมเดลจำลองสภาพอากาศเรื่องของฝนกันหน่อย
จะเห็นว่าฝนตกกระจายทั่วทุกภูมิภาคโดยเฉพาะภาคใต้แถบตอนบนของประเทศภาคเหนือ
แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคตะวันออกด้วยนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้ร่องฝนจะอยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทย
รวมถึงตอนบนของลาวและเมียนมาด้วยนะคะขณะที่ภาคใต้ก็มีมรสุมประจำฤดูค่ะ
ที่ยังคงมีกำลังปานกลางทำให้บริเวณต่างทั่วประเทศไทยมีฝนตกนะคะ
ซึ่งร่องฝนเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะคะแต่ในช่วงนี้คงต้องระมัดระวัง
ส่วนคลื่นในทะเลอาจจะไม่สูงมากนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังสำหรับการเดินเรือและการท่องเที่ยวกันด้วยค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะคะช่วงระหว่างวันนี้ไปจนถึงช่วงวันที่สามสิบสิงหาคมสภาพอากาศเป็นอย่างไร
ตรวจสอบกันเป็นรายภาคกันเลยค่ะสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานฝนฟ้าคะนองค่ะ
จะตกลดลงร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่พื้นที่ใดไม่มีฝนอากาศร้อนอบอ้าว
ความรู้สึกร้อนอาจจะรู้สึกได้มากกว่า สี่สิบ องศาเลยนะคะสำหรับเกษตรกรต้องระมัดระวังโรคเน่าในผักตระกูลกะหล่ำและผักกาด
ส่วนคนที่เลี้ยงสัตว์ก็ควรซ่อมแซมหลังคาโรงเรือนสัตว์เลี้ยงป้องกันฝนกันด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกฝนลดลงเช่นกันนะคะจะตกเพียงร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่

ทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
เกษตรกรให้ระมัดระวังโรคเน่าโคนเน่าในผลไม้
ส่วนผู้เลี้ยงสัตว์น้ำไม่ควรให้น้ำฝนชะหน้าดินไหลลงบ่อป้องกันสัตว์น้ำขาดออกซิเจนค่ะ
ภาคใต้จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ยังคงเน้นตกหนักฝั่งอันดามันนะคะ
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เกษตรกรให้ระมัดระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา
แล้วก็โรคในพืชไร่ผักและไม้ผลกันด้วยนะคะ